ช่วงนี้เนี่ยยังได้ยินประโยคย้ำเตือนกันอยู่นะไปไหนกาดอย่าเพิ่งตก
มือเราก็ยังต้องล้างอยู่หน้ากากอนามัยก็ยังต้องสวมอยู่

ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเข้าไปในสถานที่ต่างก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
เป็นกฎกันอยู่แล้วที่จะต้องทำแบบนี้
แต่ว่าเหตุการณ์ที่จะพาไปดูต่อไปนี้ถึงกับทำให้พนักงานในร้านสะดวกซื้อ
ไปเตือนแหละว่ามีลูกค้าเดินเข้ามาในร้านแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ทีนี้พอไปเตือนเนี่ยนะคะกลับเอาปืนจะมาขู่ยิงเขาอีกต่างหาก
ไปดูวินาทีที่ชายคนนี้เอาปืนเนี่ยขู่ยิงกันหน่อยค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะมาชักปืนขู่เล็งเข้าไปแบบนี้
พนักงานในร้านหลบกันหลังเคาน์เตอร์แทบไม่ทันนะคะ
ดูสิ ใช่ค่ะ นี่นี่คือสองมุมใช่ไหม
มันมีมุมนอกร้านใช่ไหม ใช่ เราตัดมาให้ดูจะได้เห็นว่าพฤติการเนี่ยของเขาเป็นแบบนี้
แล้วสถานการณ์ที่อยู่ในร้านเนี่ยโอ้โห
แต่ว่าตัวเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะถ้าดูจากภาพนี้
มันหรือว่าเป็นผ้าแค่ปิดปากด้านล่าง
มากับเพื่อน มากับเพื่อนด้วย อืม
แต่ก็เหมือนดูสายเดี๋ยวมาดูเรื่องราวกันว่าเป็นอย่างไร
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสักประมาณห้าทุ่ม

แล้วก็เอาปืนมาเล็งขู่พนักงานร้านสะดวกซื้อ

เขาเข้าไปโดยที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย

เพื่อนก็ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยเหมือนกัน
ทีนี้น้องพนักงานที่อยู่ในร้านเนี่ยก็มาเตือน

เดินออกไปดูเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างนะ
แล้วก็ตกใจก็วิ่งเข้ามาหลังร้านอีกทีนึง

เอาปืนขึ้นมาทำแบบเมื่อสักครู่นี้
ชายคนนี้เดินกลับเข้ามาในร้านอีกนะคะ

เหมือนไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในมือ

แล้วก็ยังได้ยินเสียงดังอยู่หน้าร้าน
สักพักเดินกลับมาพร้อมปืน

วิ่งหาที่หลบเข้าไปหลังร้านบ้าง

แล้วก็ไปที่ลานจอดรถนะคะขับรถออกไปเลย

แล้วก็นำปืนที่ใช้ก่อเหตุไปมอบให้กับตำรวจ
ซึ่งตำรวจเองก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรอะค่ะอยู่ระหว่างนำปืนไปตรวจสอบว่าเป็นปืนจริงหรือเปล่ามีใบอนุญาตหรือเปล่านะคะเบื้องต้นอาจถูกแจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือว่าตกใจ